คุณผู้ชมครับตอนนี้เด็กนักเรียนอยู่บ้าน

มันอาจจะมีช่วงเวลาที่พักที่ว่าง

น้องสองคนเป็นเพื่อนรักกันเป็นผู้หญิงสองคนนะฮะ

เฮ้ยเธอเราไปเล่นน้ำกัน
น้องจมน้ำทั้งคู่เลยฮะ

แม่ญาติญาติร้องไห้กันระงมครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากอาสาสมัครกู้ภัย
มูลนิธิร่วมกระตันยูจังหวัดชัยนาธ
ลงไปงมค้นหาอยู่นานหนึ่งชั่วโมง
แล้วนำร่างอันไร้วิญญาณของน้องทั้งสองคนขึ้นมา
คือเด็กหญิงสุพัชชาอ่วมสุกหรือว่าจอย
และเด็กหญิงล้อมเพชรแรงมากหรือน้องแมนยู

คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง
จุดเกิดเหตุอยู่ในคลองส่งน้ำชลประธาน
มะขามเท่ากระเสียวหมู่สิบแปดตะบนหนองแซง
อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาธครับ
พันตำรวจโทนรงซิมสวัสดิ์สารวัตรสภห้วยงู

เรียนออนไลน์ที่บ้านใกล้จุดเกิดเหตุนี่แหละพอเรียนเสร็จตอนบ่ายใช่ไหม
ก็ชวนกันมาเล่นน้ำคือจริงทั้งคู่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคุณผู้ชม
คือแต่ตอนตอนก่อนหน้านี้น้ำมันไม่ลึกไงแต่ช่วงนี้ฝนตกหนักไง
ฝนตกเยอะน้ำเยอะน้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้นแล้วไหลแรง
เด็กทั้งสองคนจมน้ำหายไปไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นครับ
นะฮะเล่นกันอยู่ผู้ปกครองก็ออกไปทำงาน
พอกลับมาเนี่ยไม่เห็นลูกใจหายแล้วครับ
ออกตามสิออกตามใจหายซ้ำสองเจอรองเท้าอยู่ริมคลองนะฮะ

ทางสารวัตรนรงค์ครับฝากเตือนยังพ่อแม่ผู้ปกครองเลยนะครับ

มันอาจจะมีช่วงว่างช่วงอะไรนะครับ
เด็กก็หาอะไรเล่นตามภาษาอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับ
สำหรับศพของน้องทั้งสองคนนะครับ
ตำรวจมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาท่ามกลางเสียงร้องไห้ของ
ญาติญาติและเพื่อนครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะฮะครับ